แต่ว่าผลการแข่งขันไม่เป็นใจ
เราดันแพ้เกาหลีเหนือไปนะครับ
ซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยแพ้ญี่ปุ่นมา
ศูนย์ต่อสี่ ครับ ญี่ปุ่นก็เลยกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง
ไทยก็เข้าที่หนึ่งแล้วก็ไปชิงนะครับก็

แต่ว่าเราเนี่ยไม่คมในเรื่องของการจบสกอร์นะครับ
ไทยก็ปรับผู้เล่นแปดตำแหน่งเลย

จังหวะครับวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญนะครับ
นาที ห้าสิบแปด ยิงหลุดเสาสองไปโซรันยันโควิชนี่เสียดายเลยนะครับ
ก็มองเรื่องของการอุ่นเครื่องก็ดีครับปรับตำแหน่งไปด้วยนะครับ
เข้าชิงหรือไม่ชิงไม่ใช่ปัญหาครับขอให้รายการสุดท้ายที่
จีนเนี่ยผลงานเรายอดเยี่ยมก็พอนะครับเดือนมกราคมปีหน้า
เกาหลีเหนือนะครับได้ประตูชัยจากทางรีฮุนนะครับ

เจอกับทางเวียดนามขณะที่
หลังจบเกมครับเจรบสัมภาวดีแล้วก็จักริดเวทพิรมครับ
ผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับก็บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้เข้าชิง
แต่ก็เชื่อว่าถ้าเจอกันอีกในศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย
จะเอาชนะได้เด็กเล่นก็จะรู้นะครับ
ตัวเองเต็มที่แค่ไหนหรือว่ายังขาดอะไร
โค้ชเองก็จะเห็นเยอะกว่าเด็กอีกดังนั้นเนี่ย
พอเวลาอีกสักนิดนึงผมว่ายังปรับกันทัน
แล้วก็เป็นทีมที่ต้องเจอกันอีกไงดังนั้นมันก็ยังจะพอรู้ทางกันอยู่แล้ว
ก็เป็นโอกาสที่ดีของทีมไทยในการอุ่นเครื่องรายการนี้นะครับ
เราก็หวังที่เราจะคว้า
ชัยชนะในนัดหน้าให้ได้ครับผมเพราะว่ามันมันจะทำให้เรามีความมั่นใจครับ
ผมว่าดูแล้วก็ถ้าเราเจอเขาอีกรอบนึงผมมั่นใจว่าทีมเราสามารถชนะเขาได้ครับผม
นักเตะทีมชาติไทยทุกคนนะครับก็มันมีความฟิตอยู่แล้ว
แต่ว่าแค่เทคติกอะไรอย่างนี้ครับบางอย่างที่ยังต้องกลับไปแก้ไขกัน
ก็มีเรื่องพวกการพาร์ทบอลอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นบอลกันง่ายก็ต้องไปกลับไปแก้ไข
ต้องให้โค้ชวางแผนใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
นี่คุณสุดสกุลบอกว่ามีฝนตกเมื่อเช้านะครับก็ติดตามได้
วันพรุ่งนี้นะครับเวลาสี่โมงเย็นแล้วก็คู่ชิง
เจอญี่ปุ่นนะครับเจอกับอูสเบคิสถานเวลาสองทุ่มนะครับ